การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอเชิญทุกท่าน
ร่วมส่งแรงใจ ส่งเสียงเชียร์ ยอดฝีพายไทย ไปให้ดังกึกก้องท้องน้ำเจ้าพระยา
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดงานสุดยอดเรือสยาม
การแข่งขันเรือยาวประเพณีแชมป์ชิงแชมป์
สุดยอดทีมเรือยาวประเพณีทั่วไทย
และการแข่งขันเรือพายนานาชาติรอบชิงชนะเลิศ

ธันวาคมนี้ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป